มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

จากทางคุณปู่คุณแล้วเนี่ยนะฮะที่ว่ามีปู่ฤษีร้อยแปดเนี่ย
คุณเองก็มีปู่ฤษีนารายณ์ติดตัวมาตั้งแต่ เด็ก ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ตอนแรกนี่ไม่รู้เลยค่ะจนมาวันหนึ่งที่
เราเริ่มเห็นทุกอย่างชัดขึ้น
อมชอบไปปฏิบัติธรรมไป
บวชชีพราหมณ์ เวลาที่ไปบวชชีพราหมณ์ก็จะมีการนั่งวิปัสสนาออกกรร
อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นออมไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระอาจารย์ก็เลยเดินมา
แล้วก็บอกเราว่า ให้ปลดปล่อยนะไม่งั้นเราจะปวดหัว
คือเราก็งงว่าปลดปล่อยแล้วปวดหัวคืออะไร
ก็ทำไปเรื่อยๆจนแบบมีการรับรู้เกิดขึ้นว่า
มือปลายมือปลายเท้า ชาไปหมด แล้วมันเหมือนกับตะคริวกินมาเรื่อยๆ
รู้สึกตัวแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ปลายมือและปลายเท้าแล้วทุกอย่างมันจะเริ่ม
ชาแล้วเย็นขึ้นเหมือนเราเป็นตะคิวอะค่ะแล้วมันเหมือนวูบวาบ
วาบอยู่ข้างในจนจนมันอยากจะตะโกนอะไรออกมา
มันอยากจะปลดปล่อยน้ำตาเริ่มไหลปากเริ่มเกร็งอะค่ะพี่หนุ่ม
ปากแบบอ้าปากแล้วแบบแบบเริ่มแบบเฮ้ยมันคืออะไรกับชีวิตเรา
พระอาจารย์ก็เลยบอกว่าค่อยๆปล่อยนั่งสมาธิตั้งสตินิ่งๆ
ออมก็เลยแบบค่อยๆปล่อยสักพักหนึ่งก็เราจะเริ่มขัดสมาธิ
โดยที่เราแบบควบคุมไม่ได้มันเหมือนกับไอ้การชาเหล่านั้นเนี่ย
มันทำให้ให้ยกขึ้นเองหมดซึ่งเราไม่รู้ว่า ใช่ เหมือนเราต้องคล้อยตามในสิ่งนั้น
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้คุณเองเนี่ย
ถึงขั้นที่ว่าต้องไปรับปู่ฤษีนารายเนี่ย มาอยู่กับตัว
อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งแต่ตอนที่ต้องไปรับเนี่ยเจอหนักกว่านั้น
คำว่ารับของคุณหมายถึงหมายถึงรับขันหรือเปล่า รับพานครู รับพานครูค่ะ
อย่างตอนที่ออมต้องรับพานครูเนี่ยก็คือพอดีพี่สาวออมเนี่ย
เขามาที่ที่กรุงเทพมาสอบสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ลุกขึ้นไปส่งเขาที่ที่หน้าประตูห้องเสร็จแล้วก็จะกลับมานอนต่อ
พอจะกลับมานอนต่อ พอเอียงตัวจะนอนเนี่ยก็มีมีเงาอะค่ะ
วูบเข้ามาพุ่งเข้ามาแบบที่ห้องแล้วก็มาอยู่ข้างหน้าเราตรงนี้
อีกแล้ว ค่ะแล้วก็เงานั้นค่อยๆชัดขึ้นทั้งๆที่เราไม่ได้หลับ
เรารู้สึกตัวแต่เรา เห็นเป็นเป็นคนแก่มีเข่าอะค่ะ เป็นอะไร
ที่คุณบอกเขามาโดนตัวคุณเนี่ยนะ แต่คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดิม
คือตอนที่เจอที่บ้านเนี่ยเขาจะขาวห่มขาวแล้วเขาขาว
ทุกอย่างขาวหมด แต่ท่านนี้คือเหมือนเทายังดำอยู่อืม
แต่เราก็แบบกลัวมากแล้วอะค่ะท่านก็เหมือนมาตรงหน้าเสร็จ
ท่านก็มายืนเหยียบที่บนหัวเตียงออมตรงเนี้ยแล้วก็ค่อยก้มหน้ามาอีก
แต่คราวนี้คือครั้งแรกคือก้มหน้ามาหาเราโดยตรงแต่คราวนี้ก้มมาจากด้านหลังอะ
หนูก็แบบ ชีวิต ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋ออยู่ยืนอยู่บนหัวแล้วก้มลงมาชะโงก ชะโงกหน้าลงมาอย่างนี้ อืมอืมอืม
แล้วก็พอสักพักนึงท่านก็บอกว่าตามเรามาสิ ค่ะ ตามเรามาสิ
เอองั้นก็ ชาแล้วด้วยอะค่ะ มันกึ่ง ฝัน ฝันใช่ไหมอันเนี้ย กึ่ง
กึ่งฝันกึ่งตื่น ตื่นค่ะแล้วโอเคงั้นก็เลย เอาละวะ
ลองก็ลองยอมหลับไปเผื่อเขาอยากให้เราช่วยอะไร พอเสร็จก็เดินตามหลังเขาไป
เขาบอกว่ามันถึงเวลาแล้วเขาก็พาไปที่แห่งหนึ่งที่เราเดินผ่านเหมือนเป็นรูปปั้นของฤาษีอะค่ะ
ที่ไหนรู้ไหม ไม่ทราบค่ะแต่หนูคุ้นมากแล้วมีเยอะมากอะค่ะ
เดินผ่านไปเสร็จมันมีห้องเก่าๆห้องนึงเป็นห้องที่ปูพื้นไม้อะค่ะ
บนนั้นก็จะมีพระสงฆ์อยู่ประมาณห้ารูปอะค่ะรอรออยู่ตรงนั้นแล้วก็สวดสวดสวดมีกล่องกล่องหนึ่งอะ เป็นกล่องไม้เก่าๆเลยอะ
พระก็บอกว่าโยมมานี่ เรายื่นให้นะเรายื่นไปแล้วก็รับไป
พอเปิดดูก็คือเหมือนเสียนเสียนฤาษีอะ ค่ะเสียนพ่อแก่ค่ะ คล้ายๆแต่ว่ามันมันเก่ามากจน พ่อแก่ อืม
มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นตอนที่เราไปไหว้ครูไงค่ะเขาเป็นฤาษีหรือเปล่าหรือยังไงแล้วก็รับมาเขาก็บอกว่ามันถึงเวลาที่เราต้องรับแล้ว อืม
ก็สะดุ้งตื่น ตื่นขึ้นมาก็เลยโทรหาพระครู พระครูก็บอกว่า ให้มานั่งสมาธิที่วัด แล้วเดี๋ยวพระครูจัดการให้
พอออมไปถึงวัดพระครูให้ไปนั่งสมาธิในโบสถ์ ประมาณหนึ่งชั่วโมงอะค่ะ
เสร็จแล้วพระครูก็บอกอืมโอเคเห็นแล้ว ก็ให้ไปที่ห้องพระท่าน
ท่านก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องรับจริงจังเพราะเขาก็มากับเราตั้งนานแล้ว
แต่เราไม่ได้สนใจเขาแล้วก็ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราต้องรับจริงจัง
แล้วรับรู้ว่าเราต้องบูชาท่านจริงแล้ว

ค่ะออมก็รับพานครูเสร็จ แล้วก็ท่านก็บอกให้เราเนี่ยไปไปไปบูชาเป็นเป็นเป็นรูปของปู่ อ่านะปู่ฤาษีนารายณ์ค่ะ อืมอืม
มา แล้วก็ ท่านก็เจิมให้ ตอนที่เจิมอะไรเสร็จเนี่ยตอนนั้นออมไปกับแฟนเก่าด้วยครับ

ท่านก็เตือนว่าครูบาอาจารย์ออมเนี่ยแรงนะ
ใครจะคบกับออมก็ต้องมีครูบาอาจารย์ด้วยแล้วต้องมีศีลธรรมต้องอย่า ทำให้เขาเสียใจอย่าทำให้เขาเสียใจ
ถ้าเสียใจเนี่ยถึงตายนะ
ครูบาเขาเอาครูบา อาจารย์เขาเขา เขาเอา เรื่องนะเขาเอา เรื่อง
เอาเรื่องนะ ให้หนุ่มโดนอย่างนี้บ้างก็ดีนะ

ก็ตอนแรกแฟนออมเขาไม่แฟนเก่าไม่เชื่อไม่เชื่ออยู่แล้วเด็กวัยรุ่นค่ะจน

ค่ะ ออมก็จับได้ว่าเขาแบบคุยกับผู้หญิงคนอื่น

ร้องไห้เสียใจมากแล้วบอกว่า เราก็ไม่ไหวเราจะเลิกแล้ว เลิก
คือวันนั้นเนี่ยเขาก็อยู่ที่โรงงานที่ต่างจังหวัดแล้วก็อยู่กรุงเทพ
ประมาณตีสามเขาโทรมา

ออมก็งงว่าทำไมหรอหรือมาคอนโดหรือยังไงมาง้อเหรอ
ไอเรายังมีความหวัง ใช่เขาบอกว่าไม่ คือตื่นขึ้นมาแล้วขอขมาปู่ให้เลยเดี๋ยวนี้ ดี ใจ
อมถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นเขาบอกว่า ปู่เธอ มาเป็นตาสีแดงเลย
แล้วมาคือแบบมีเครามีอะไรเงี้ยเป็นคนแก่อะ
เอาปลายเท้าเนี่ย ร้อนๆเหยียบหน้าอกเขา ไม่เหยียบ
เหยียบหน้าอกเขาแล้วพอเหยียบไปแล้วเหมือนกดลงกดลง

แขนเขาขาเขาหายใจไม่ออกแล้วเหมือนร้อนอยู่ตลอดเวลา
เขาหายใจไม่ได้แล้วนอนไม่ได้เพราะฉะนั้นแบบให้เราขอขมาให้

เดี๋ยวพี่จะกดไม่ตามไอจีน้องแล้ว

เขารับได้ไหมว่าคุณมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิต

แล้ววันที่คบกันแรก ๆ ค่ะ

แล้วเราก็คือไปบอกเขาไม่ได้มันจะดูเป็นการงมงายไงคะ
มันก็เลยแบบอืมงั้นวิดีโอคอลคุยกัน
อ้อมก็เห็นในบ้านเขาอะ

ก็มีแบบเหมือนไหล่เสื้อผู้ชายอะค่ะ

เราก็นึกว่าเออเขาคงนั่งซบกันกับพี่ชายอะไรอย่างนี้
ออมก็บอกว่า อ้าว ไม่ มี เหรอผู้ชายจะซบพี่ ชาย

คือเขาคุยวีดีโอคอลกันอยู่

แต่มีแขนผู้ชาย ข้างเนี่ย โผล่เข้ามา ใช่ ค่ะ

อ้าวสรุปอยู่บ้านกับพี่ชายเหรอ

เขางงมากเขางงมากแล้วเขาก็แพนให้ดู
ไม่มี ไม่มีค่ะ

เขาก็บอกว่าเธอเห็นแบบนี้บ่อยไหม

เขาก็เขาก็ให้ออมเล่าว่าออมเห็นอะไรมาบ้าง

แต่ที่แน่คุณยังเคยทำให้แท็กซี่เนี่ยอึ้งมาแล้ว

แล้วกลับมาจากบวชชีพราหมณ์ค่ะ อืม

ไปออกบูธทำขายสินค้าด้วย

ก็ไปดูเสร็จแล้วก็นั่งแท็กซี่จากโรงพยาบาลจุฬา

พอมาถึงแยกแถวหน้าโรงพยาบาลจุฬาอย่างเงี้ย

ผู้ชายคนนึงขาขาดแขนขาด

มันเหมือนกับเป็นรางไม้หรือรถไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง

แต่ปากเขาเนี่ยคาบเชือกของเขาอะค่ะ

มันเป็นเชือกที่เหมือนกับดึงให้รถเขาอะผ่านจุดยูเทิร์นไป ครึ่งจอดคัน

พอเขาก็คาบไปอย่างเร็วมาก

แล้วแบบเอ้ยมันผ่านไปได้เร็วมากเลย อะที่จุด ยูเทิร์นแท็กซี่ว่าง

พอพอผ่ารถเราไปอะ

ถึงกับอึ้งแล้วพี่แท็กซี่ก็เลยบอกว่า

งั้นพี่ก็ต้องไปวัดด้วยวันนี้พี่คงไม่วิ่งอีกแล้วอะไรเงี้ย

ปฏิกิริยาตอบโต้จะเกิดขึ้นเลย

ถ้านั่งในที่ที่มีวิญญาณ

ก็เริ่มแรกอย่างที่ออมเล่าก็คือนิ้วชา
นิ้วมือชาปลายเท้าชา

เหมือนขนหัวลุกวูบวาบไปหมดหายใจไม่ออก
แล้วก็ขาเนี่ยมันเริ่มชาจนแบบควบคุมไม่ได้
คือมันต้องคอยตามไปแล้วก็ตะโกน เป็นเสียงแบบ ดัง

ตะโกนยังไงฮะอย่างเช่น แบบว้าอะไรเงี้ยขึ้นมาแบบไม่ใช่เสียงเรา ทางวัดแตกตื่นมากตอนนั้นคือแบบพระอาจารย์ก็เลยเดินมาหาออมก็

ไม่งั้นออมจะปวดหัวมาก ให้ปล่อยเลยค่ะ ทั้งพอแรกๆมันเริ่มแบบ พอเหมือนกับขากรรไกรมันค้างอะค่ะพี่หนุ่มอ้าปากเสร็จ คือน้ำตาเริ่มไหล เหนื่อยแล้วตาเราเริ่มแบบ ใช่ค่ะ แล้วก็อ้าปากคำรามแบบคำรามเสร็จแให้ปล่อยเลย คุณก็ปล่อยเต็มที่แล้วนะ เหมือนกับควบคุมกล้ามเนื้อไม่ได้ อ่า ล้วก็แบบนั่งลงเหมือนกับ
หลังค่อมไปเลยแต่เราเราเรารู้ว่าเรามีชีวิตอยู่นะแต่เราควบคุมอะไรไม่ได้เหมือนกับเหมือนเราฝัน ใช่ค่ะเราฝืนไม่ได้ เราฝืนไม่ได้
อาจารย์ท่านก็จะมาบอกว่า โอเคหลานรู้แล้ว หลานรู้แล้วแหละ
ว่าเออรักห่วงมาก
ไม่ไหวนะเพราะว่าน้องยังไม่เคยฝึก
เพราะฉะนั้นก็แบบเออให้รับรู้เนี่ย เดี๋ยวจะรับรู้ ให้ค่ะ ห่วงค่ะ แสดงว่า ห่วงเนาะ อืมณวันนี้ดูดวงได้ไหม ดู ดูดวง ทัก ทักได้ ไหมคือออมต้องอยู่ในช่วงที่แบบทำบุญบ่อยๆทักเนี่ยจะเป็นการทักเพื่อเตือน ล่วงหน้าค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าจะจะดูดวงอย่างเงี้ยออมจะไม่ไม่ไม่ไม่ ไม่ทำได้ ทักได้ ทักได้ไหมอะช่วยเหลือช่วยเหลือ ไม่ดู
คือจริงแล้วออมจะไม่ได้มีเซนส์เรื่องดูดวงอะไรอยู่แล้ว

แต่ก็เหมือนกับเราจะบอกสำหรับคนที่ใกล้ชิดเรามากกว่า

คนที่มีเซนต์เนี่ยไม่ได้มีเซนต์ตลอดเวลา
แต่จะมีเฉพาะช่วงจะเป็นเปิดเป็นช่วง
ถ้าสมมุติว่าใครเหมือนเพื่อนออมที่ออมเตือนไป
ออมก็ฝันกลางวันว่าเขาไปโดนระเบิด

แล้วก็ออมก็เลยช่วยเขาเนี่ย
แบบโกยไส้ขึ้นมาตั้งบนเตียงพยาบาล
ขึ้นมาปุ๊บให้เพื่อนรีบเข้าวัดไปทำบุญเลย

ก็เขาก็เหมือนกับแค่เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อย
จากร้ายกลายเป็นดีจากหนักกลายเป็นเบา ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมไหมฮะ ค่ะ
ก็เรื่องพวกนี้บางทีถ้าเราเล่าไป
มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่แบบสร้างขึ้นหรือเปล่า

อย่างออมเองก็ยังเคยคิดว่ามันคือเรื่องงมงาย
แต่เรื่องแบบนี้ออมไม่อยากให้ไปลบหลู่
เพราะว่ากับตัวเราเองเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าแบบใครที่มีเซนต์อยู่ก็ใช้เซนต์ให้ถูกต้อง
ให้ช่วยเหลือคนไม่ใช่เพื่อธุรกิจค่ะ
ก็อย่างออมเองก็ถ้าวันหนึ่งวันใดที่เซนต์ออมเปิด เยอะขึ้น
แล้วสามารถช่วยคนได้ก็ยินดีที่จะช่วยคน
แล้วก็ถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วเนี่ย
ก็ไม่อยากให้ไปมุ่งตรงที่ฉันจะต้องมีของนะ อืมอืม
เพราะว่าสิ่งพวกนี้เขาเลือกแล้วก็เขามาใช่ค่ะ

นี่ก็คือเป็นเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของคุณออมนะครับ ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปที่ศาลเจ้ากวนอูที่เก่าแก่ที่สุด